จะได้รับการรับรองจากนายทะเบียน

จะมีการไปร้องเรียนหรือฟ้องร้องกันอย่าง

รีเริ่มเล่นเทนนิสตั้งแต่อายุสิบสามปีแล้วก็สามารถคว้าแชมป์
ประเทศไทยมาครองได้ตั้งแต่อายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีก็มีโอกาสนะครับไปฝึกเทนนิสที่ประเทศออสเตรเลีย
โดยทุนจากนายสันติพิรมพักดี
พอเลิกเล่นเทนนิสอาชีพก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการอำนวยการลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็คลุกคลีอยู่ในวงการเทนนิสมานับตั้งแต่นั้นก่อนที่ปี
คณะดำรงตำแหน่งตอนนั้นก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยในยุคของท่านกระดกพันธ์จุลเกษมครับ
สมบัติก็ได้ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกอล์ฟอาชีพด้วยนะครับก่อนหน้านี้
แล้วก็เคยแพ้ให้กับโปรหลุยหรือว่าชยพัฒน์สุนายนในตอนนั้นครับ